กับเรื่องราวของการไปช่วยเหลือน้องหมา

มันดึก โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้ เออ ดื้อไม่เข้าเรื่องไอ้โกโก้

ดื้อไม่เข้าเรื่องอะเห็นไหมซุกซนจนหัวไปติดหายแล้ว

ไงเกือบจะขิดแล้วไหม
ทุกคนก็เป็นห่วงว่าเดี๋ยวไปเคาะไปทุบหาย
แล้วจะแตกแล้วจะมาทำให้มันบาดเจ็บใช่ไหม
แต่สุดท้ายยังไงก็ต้องทำเพื่อให้มันรอดปลอดภัยจากหัวติดหายนี่นะ

เจ้าโก้คงตกใจเสียงที่มันกึกกล้องอยู่ในหาย
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยมันก็พยายามดิ้นดึงหัวตัวเอง
หลุดออกมาจากไข่ได้โดยง่ายดาย หนึ่งสองสามป๊อก ดูนะดูนะ อุ้ยอุ้ย

อ่าสุดท้ายออกง่ายดายหายก็ไม่แตกด้วย
อะลุ้นกันไปนะคะอย่างนี้แหละ

สุนัขเนี่ยประสาทสัมผัสในเรื่องการได้ยิน
มันจะดีกว่าคนทั่วไปเยอะมาก
แล้วยิ่งไปตีในจุดที่มันแบบโอ้โหคอบหัวมันเอาไว้

แต่ดีนะไอ้ที่คอบหัวไม่แตก
แต่แก้วหูของหมาเนี่ยแตกแล้ว